ต่อกันที่เรื่องนี้กันต่อนะคะที่พระนครศรีอยุธยาเชื่อไหมว่าปักหมุดเคลื่อนในโลกเทคโนโลยีแบบนี้ค่ะแค่ปักหมุดเคลื่อน ก็มีปัญหากันได้มีเรื่องกันได้คุณผู้ชมค่ะครับ อา ครับ
สุดท้ายเรื่องนี้ก็เลยจบลงด้วยดีเข้าอกเข้าใจกันค่ะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านขายของเก่าแห่งหนึ่งนะคะสองสามีภรรยา
เห็นคือลูกค้าเขาก็สั่งของนะคะให้รายเดอร์เอาของมาส่งนะคะ
นี่มาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวนายทองคำกับคุณสิริพรนะคะ
อยู่ที่อำเภอบางปะอินพระนครศรีธุยาบอกรายเดอร์หัวร้อน
ยกพวกจะเข้ามาทำร้ายก็หวาดกลัวค่ะเขามีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกพฤติกรรมเอาไว้ชัดเจนเลยนี่คือตอนที่เขาสั่งอาหารนะ
เขาบอกว่าภรรยาเนี่ยสั่งอาหารจากรายเดอร์ นะคะครับ
ปักหมุดสถานที่ส่งร้านรับซื้อของเก่า รายเดอร์เนี่ยมาส่งอาหาร
ก็มาถึงก็มาต่อว่าภรรยาบอกปักหมุดยังไงอะสับสนหาไม่เจอ
เขาก็ตอบรายเดอร์ว่าเอ้าก็ปกติเวลาสั่งของก็ปักหมุดนี้แหละ
ปักอันนี้แหละทำไมมีปัญหาอยู่แค่คนเดียว
เลือดขึ้นหน้าเลยค่ะไม่พอใจบอกเดี๋ยวกลับไปถอดเสื้อแล้วเดี๋ยวเจอกัน
รายเดอร์ทิ้งท้ายไว้อย่างนั้นค่ะสักพักนึงกลับมาค่ะคุณผู้ชม
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาไม่ได้มาคนเดียว มากันสี่คนถอดเครื่องแบบออก โอ้โห
นะคะจอดหน้าร้านแล้วกวักมือเรียกให้เจ้าของร้านออกไปเขาบอกโอ้โห
ใครจะออกค่ะเห็นท่าไม่ดีก็ไม่ออกปรากฏว่ากลุ่มรายเดอร์เข้ามาในร้านค่ะ
ลักษณะแบบนี้ไม่ไม่ได้มาดีแน่นอนนะ
เขาก็เลยหยิบอาวุธปืนที่พกเอาไว้ขึ้นมาขู่ สุดท้ายกลุ่มนี้ก็เลยถอยออกไปค่ะ อ่า
เนี่ยค่ะแต่ว่าทิ้งท้ายเอาไว้แบบไม่สบายใจเลย
บอกว่ามีปืนเดี๋ยวเจอกันเขาก็มีปืน แล้วก็เอาขวดเครื่องดื่มชูกำลังเหวี่ยงใส่รถยนต์ของเขาด้วย
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเนี่ยค่ะพาผู้สื่อข่าวไปดูหลักฐานนะคะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ชัดเจน
ก็เอาไปแจ้งความกับตำรวจเพราะว่าหวาดกลัวนะคะ ล่าสุดคุณผู้ชมคะ
นายสารินนะคะเป็นรายเดอร์คนนั้นพร้อมกับเพื่อนค่ะ
ก็มาเคลียร์ใจกันเรียบร้อยค่ะมาขอโทษขอโพยเรียบร้อย
จับไม้จับมือสัญญาว่าจากนี้ไปก็จะไม่มีปัญหาไม่เอาเรื่องกันอีกค่ะ
คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ โอเค อ่า มีอะไร ไม่ติดใจเอาความกันเรา จะพึ่งพากัน
มีอะไรก็ดูแลเป็นพี่น้องกันครับผมโอเคนะครับ ด้วยขอโทษด้วยที่ผมด้วยสัญญาลูก
ผู้ชาย ครับผม ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ครับพี่ ถ้าใคร
เขาบอกว่าวันนั้นลูกค้าปักหมุดไม่ตรงแล้วโทรหาก็ไม่รับ
โทรรอบสองพี่รับแล้วบอกว่าส่งข้อความไปในแชทแล้ว
เขาบอกเขาหาร้านไม่เจอก็เลยโทรซ้ำอีกพี่เขาบอก
ส่งได้ก็ส่งส่งไม่ได้ก็ไม่ต้องส่ง

ส่วนที่พาคนมาเนี่ยจะไม่ได้มาทำร้ายนะ
ต้องการจะมาคุยเรื่องที่พี่เขาจะต่อยผมค่ะ
ก็แชทไปบอก ผมโทรไปรอบสองพี่เขาบอกว่า
ส่งได้ก็ส่งส่งไม่ได้ก็ไม่ต้องส่ง
แล้วอย่างนี้ผมผมผิดตรงไหนครับพี่
ผมต้องมารับผิดชอบสินค้าเองเหรอครับพี่

พนักงานลูกพนักงาน

พี่เขาไปนานเหรอครับทำไมเขาพูดกับผมไม่ดี
พนักงานบอกว่าเขาอารมณ์ไม่ดี

ผมก็เลยถามเขาไปว่าพี่ทำไมพี่พูดจากับผมแบบนี้ครับ เขาก็บอกว่าในแชทก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอในไลน์ก็
บอกแล้วให้นู่นนี่นั่นส่งมาแล้วนี่โทรมาน่ารำคาญนู้นอย่างเงี้ยบอกเอาพี่ผมผิดอะไรอะพี่ที่ผม
โทรถามอะเพราะผมจะได้ส่งของให้พี่ได้ไวขึ้น
ผมจะได้ส่งของจะได้ไม่ผิดครับพี่ถ้าผมส่งของพี่ส่งของผิดอะผมก็ต้องเป็นคนที่รับผิดชอบ

คุณทองคำกับคุณสิริพรก็บอกแบบนี้

น้องมาขอโทษเราก็ให้อภัยไม่ได้ติดใจอะไร

เรื่องนี้พออารมณ์เย็นลงก็
คุยกันก็เข้าใจแต่ละฝ่าย

รอให้เป็นอาชีพขาขึ้นของท่าน